กรมอุตุนะครับประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว

แต่คำถามคือว่าแล้วทำไมหลายพื้นที่ฝนยังตกต่อเนื่อง
หรือแม้กระทั่งที่บ้านผมเพชรชบุรีเองทำไมน้ำยังท่วมอยู่ณขณะนี้
หลายคำถามครับวันนี้มีคำตอบให้เช่นเคย
ในช่วงจับตาเตือนภัยกับคุณคุปตนันครับ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้
เมืองไทยของเรานั้นเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
แต่ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาวหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ฝนเหล่านี้นั้นเกิดจากอะไรและหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเมืองของเรา
แต่ละภาคนั้นจะต้องเตรียมรับมืออะไรเป็นพิเศษ

เริ่มต้นในค่ำคืนนี้ครับกับภาพถ่ายดาวเทียม
กลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
เป็นบริเวณที่มีกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝน
ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
กลุ่มก้อนเมฆนั้นค่อนข้างบางตานะครับ
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากปัจจัยสำคัญก็คือ

ซึ่งตอนนี้มีกำลังแรงเลยทีเดียว
มีการเหนียวนำเอาความเย็นแถวมองโกเลียแล้วก็บริเวณจีนตอนบน
แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
แผลลงมาแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบน
ก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นโดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงค่ำ

ครับท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
และแน่นอนนะครับมวลอากาศเย็นเหล่านี้นั้นมาพร้อมกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะพัดปกคลุมเมืองในของเรา
จนสิ้นสู่ฤดูหนาวครับในช่วงแรกนี้เนี่ยนะครับการพัดมาแบบนี้
ก็สามารถที่จะกวาดเอากลุ่มฝนที่ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาในเมืองไทยของเราด้วยนะครับ
พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็คือบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับ
จุดที่อาจจะเจอเยอะหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
ใครที่อยู่บริเวณนักกล่าวในระยะนี้ยังคงต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนอยู่ต่อไปนะครับ
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับติดตามมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้นั้นก่อตัวมา สามถึงสี่ วันแล้วนะครับ
เป็นกลุ่มฝนที่เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเลยทีเดียว
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าจะค่อยอ่อนกำลังลงครับ
เพราะว่าจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีคาดการณ์ว่า
่อมความกดอากาศต่ำห่อมนี้จะค่อยออกลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอ
่งหน้าไปบริเวณฝั่งตะวันตกของอ่าวเบงกรนะครับ
การออกไปแบบนี้ก็สามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนดังกล่าวออกไปด้วย
โดยถ้าหากเราดูจากกราฟิกแสดงการตกของฝนเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนนั้นจะค่อยออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันพฤหัสบดี
และแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าหลังจากนี้วันถึงสองวัน
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นฝนจะลดลง

เมื่อใดก็ตามที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เข้าสู่ฤดูหนาวบริเวณทางตอนล่างก็จะเป็นฤดูฝนนั่นเองครับ
โดยตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคม

เพราะว่าจะมีฝนค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว

ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
อกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะเจอพายุหมุนเข็ดร้อน
เข้ามาปกคลุมในบริเวณดังกล่าวอีก
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนสถานการณ์ความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ปีนี้คาดการณ์ว่าจะเย็นกว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองมีการคาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิดหนึ่งปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่า
ซึ่งมีความเร็วของกระแสลมค่อนข้างแรงละทีเดียว
กระแสลมนี้เองสามารถที่จะหอบเอาความเย็นจากบริเวณคั่วโลกนั้น
แผลลงมาปกคลุมทั่วทุกพื้นที่
และแน่นอนครับถ้าหากเกิดขึ้นจริงแล้วก็มีกำลังแรง
เมืองไทยของเราก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ก็จะทำให้อากาศนั้นเย็นลงอย่างฮวบภาพเลยทีเดียวนะครับ
การเปลี่ยนแปลงแบบนี้เองแน่นอนครับมีผลต่อสุขภาพร่างกาย
ดังนั้นการใช้ชีวิตในระยะนี้คงต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ